มาต่อกันนี่เลยค่ะคดีนี้ยืดเยื้อยาวนานเหลือเกินนะคะ
สำหรับพี่สามารถพยักอรุณแล้วก็อดีตภรรยา
ในเมื่อพยายามเจรจาต่อรองกันมานานแสนนานแต่ก็ไม่เป็นผล
ในที่สุดค่ะวันนี้พี่หญิงวลัยทิพย์อดีตภรรยาของคุณสามารถพยักอรุณ
ก็เลยต้องพึ่งสารฟ้องร้องแบ่งสินสมรสนะคะโดยวันนี้เธอเดินทางไปขึ้นศาลมีนบุรี
เพื่อสืบพยานแล้วก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนว่า
ที่ผ่านมาก็พยายามไกล่เกลี่ยเพราะไม่อยากให้เรื่องราวมันบานปลาย
แต่พี่สามารถไม่เคยให้ความร่วมมือบ้านที่เป็นชื่อเธอ
พี่สามารถก็จะเอาบอกจะเอาทุกอย่างแล้วมาบอกว่าจะให้เงินเธอหนึ่งล้านแล้วออกไป
หรือถ้าอยากได้อะไรก็ให้ไปฟ้องซึ่งเธอรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง
บอกเลยนะคะว่าพี่สามารถเป็นลูกผู้ชายต้องรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรค่ะ
อยากให้พี่ม่าเนี่ยเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องไปฟังใครมาก
ตอนเรารักกันเราก็รักกันมาสิบปีวันที่อยากได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มา
พี่มาสไปหามาพี่มาสอยากทำคนเดียวพี่มาสเก็บไว้ก็เก็บไว้เลย
เอาไปทำอะไรเพื่อให้ได้เงินมาแล้วก็ชำระหนี้แล้วแบ่งกันดีไหม

สิ่งที่เราร่วมทำกันมาเสียเวลาอยู่ด้วยกันมา
โอกาสที่เรา เสียไป
ก็พี่มาสเป็นลูกผู้ชายพี่มาสก็น่าจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร
ซึ่งทางด้านอดีตภรรยาคุณหญิงวลัยลักษณ์เองเนี่ย
บอกว่าไม่ได้เจอกับพี่สามารถเลยสองปีแล้ว
นี่ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกในรอบสองปี
ซึ่งพี่สามารถเองเนี่ยร่างกายก็ดูจะสู้ผอมลง
เพราะว่ามีโรคประจำตัวหลายโรคนะคะ
แต่บรรยากาศในห้องศาลเนี่ยไม่มีอะไรตรึงเครียดนะคะ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีการทักทายกันเป็นการส่วนตัว
ซึ่งพี่สามารถเองก็ไม่ได้มีการปรากฏตัวให้สื่อมวลชนเห็น
หรือว่าไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมแต่อย่างใด
ซึ่งทางบันเทิงไทยรัฐของเราก็ติดต่อไปหาพี่สามารถด้วย
แต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นั่นเองเนาะ

แต่เชื่อว่าบรรยากาศไม่ตึงเครียดน่าจะเคลียร์กันได้